ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมันก็มีให้เห็นอีกแล้วนะคะ
เรื่องของความรักไม่ลงตัวความรักไม่สมหวัง
ง้อเขาเขาไม่ดีด้วยก็ไปยิงเขาตาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
ที่ตลาดนัดในพื้นที่หมู่บ้านหนองหอยอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันธ์ที่ร้านขายข้าวสาร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือตัวลูกสาวอะค่ะเขาเคยมีสามี
แล้วก็เลิกกันไปปีหนึ่งแล้วแต่อดีตสามีก็พยายามง้อขอคืนดีโทรหาพยายามจะติดต่อ
ก็บอกว่าเอออย่าไปคบกันเลยถ้าเกิดมันอยู่กันแล้วไม่มีความสุข
ทีนี้ตัวอดีตสามีโมโหโมโหทั้งแม่ยายด้วยเหมือนกับทำไมต้องกีดกันเขา
โมโหอดีตภรรยาด้วยทำไมไม่รับสายทำไมไม่ยอมคุยด้วย
บุกไปยิงเขาถึงตลาด โอ้โหใช่ กลางตลาดนัดเลยเหรอ
แล้วตัวเองนะพอยิงเขาเสร็จนะเครียดหนีไปยิงตัวตายในวัด
ไปนั่งอยู่ข้างเจดีที่เก็บอัฐิพ่อแม่ของตัวเองอะอืม
พึ่มพำพึ่มพำแล้วก็ยิงตัวตายค่ะ คือที่ผู้ชมเห็นเนี่ย
เป็นลานกว้างอย่างนี้ปกติเย็นเนี่ยเขาเป็นตลาดนัดตอนเย็น
ใช่ แผงค้าแผงขายร้านค้าจะเยอะไปหมด อันนี้มันเป็นที่โล่งๆแล้ว แต่เนี่ยค่ะ
เขาต้องเคลียร์พื้นที่ตอนเกิดเหตุ ผู้ตายนะคะคือนางชะล
กระสุนเข้าที่อกซ้ายหนึ่งนัดค่ะ อืม
ใกล้กันเลย พบร่างของลูกสาวค่ะนางสาวพรทิพย์หมื่นหาร
อายุสามสิบหกถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันถูกยิงเข้าที่ไทยทอยหนึ่งนัด
และคนก่อเหตุอย่างที่บอกไปนะคะเป็นอดีตสามีของนางสาวพรทิพย์ค่ะ
ชื่อว่านายมณัฐเอี่ยมสำอางอายุห้าสิบหกปีแล้วนะคะ
พอยิงอดีตเมียกับแม่ยายจนเขาตายทั้งคู่หนีไป
แต่หนีไปได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมครับ
ยิงตัวตายค่ะที่เจดีเจดีที่เก็บอัฐิ
พ่อแม่ของคนก่อเหตุที่วัดเขาเต่าอำเภอหัวหิน
ไปนั่งซ่อนอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วก็เครียดจัดยิงตัวตายเลย
ทีมข่าวของเราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่วัดเขาเต่า ญาติก็นำร่างของผู้ตายไปประกอบพิธีทางศาสนา
ซึ่งคนก่อเหตุเขาก็ประกอบพิธีทางศาสนาที่เดียวกัน ผู้ตายที่ถูกยิง
ก็ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเดียวกันแต่แยกสารากัน อ๋อวัดเดียวกันเลยเหรอ
เดียวกันอ๋อเขาคนในพื้นที่เดียวกันใช่ไหมก็
เป็นสาราหนึ่งศพหนึ่งอีกสาราก็สองศพ ใช่ก็สาราหนึ่งกับสาราสองอย่างเงี้ย
สาราคนก่อเหตุกับสาราคนที่ถูกยิงตาย โอ้โหแล้วญาติเขาทำใจกัน
น่ะสิศพของนางชะลอกับนางสาวพรทิพย์อะนะคะอยู่ที่สาราหนึ่ง ครับ
ศพของนายมณัฐคนก่อเหตุอยู่ศาลาสอง ทีมข่าวได้ไปคุยกับสามีของนางชะลอ อ่า
แล้วก็เป็นพ่อของนางสาวพรทิพย์นะคะนายสมใจหมื่นหาร
เขาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าคนก่อเหตุเป็นอดีตสามีของลูกสาว
กันไปเป็นปีแล้วค่ะเมื่อวานนี้สักสี่โมงเย็นห้าโมงเย็น
ตัวเองกับภรรยากับลูกสาวก็เอาข้าวสารไปขายที่ตลาดนัดตามปกติอืม
ลูกสาวเล่าให้ฟัง ว่านายมณัฐโทรมาหาหลายครั้ง
แต่ไม่รับสายครับแล้วระหว่างที่ตัวคุณพ่อเนี่ยนะคะ
รถอยู่ในตลาดก็เห็นนายมณัฐอดีตสามีของลูกสาวอะ
ใส่เสื้อยืดโปโลสีขาวใส่ปลอกแขนสีดำใส่กางเกงยีนขาสั้นเดินมาเลย
มาที่หน้ารถบรรทุกที่จอดอยู่หลังร้าน ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนะคะลูกสาวนั่งอยู่ในรถฝั่งผู้โดยสาร
นายมณัฐเปิดประตูเข้าไปในรถค่ะ อ่า
ล็อกคอลูกสาว แล้วก็เอาปืนยิงเข้าไปที่ไทยทอยหนึ่งนัด
ตกลงมาจากรถจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนแบบใส่กระสุนใหม่นะครับแล้วแม่ค่ะเห็นก็เลยวิ่งเข้าไปหา
นายมณัฐยิงใส่นัดหนึ่งเข้าที่อกซ้ายจนแม่ก็ล้มลงไปคือตอนนั้นแม่ไม่รู้ว่าลูกสาวเสียชีวิตอะนะ
ก็พยายามจะวิ่งเข้าไปเหมือนกับจะเข้าไปช่วย พ่อบอกว่าเห็นแบบนั้นพ่อก็เข้าไปห้ามนะคะ
บอกไม่รู้จะห้ามยังไงตัวเองไม่มีอะไรเลยอะสิ่งที่ทำได้คือพ่อบอกถอดรองเท้าแตะคว่างใส่
แต่นายมณัฐยิงสวนกลับใส่พ่อ โอ้โหพ่อบอกโชคดีที่กระสุนมันเฉียวแขนเสื้อไปค่ะ เหรอ โอ้โห
แล้วคนก่อเหตุก็หนีไปเลย พ่อบอกว่า เหตุการณ์แบบนี้ที่มายิงกันแบบนี้มันเป็นเรื่องของความรัก
แล้วก็ความรักมันไม่สมหวังแล้วทำไมต้องแบบโอ้โหมาก่อเหตุขนาดนี้นะคะ
คือแม่ก็พยายามบอกลูกสาวว่าอย่าไปยุ่งเลยก็เลิกติดต่อกันไปเลยเลิกกันแล้วก็เลิกกันไป
ก็เลยคาดว่านายมณัฐไม่พอใจทั้งแม่ยาย
แล้วก็เครียดที่อดีตภรรยาไม่ยอมรับสายไม่ยอมติดต่อไม่ยอมแบบกลับมาคืนดีด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ นี่มันก็เขืองในอยู่แล้ว เขืองที่ว่าแม่แม่ไม่ให้มันเข้าไปผัวพัน เขาเคืองอะไร
ในบ้านนี่ว่ามันมันอัดติดม้าตรงเนี้ยที่ว่าอารมณ์มันบุบวาบนะ ที่ทำให้เลิกกันเพราะติดม้าเนี่ย แล้วแม่ก็คือพยายามไม่อยากให้ไปยุ่ง แล้วจู่เขาก็มาเมื่อวานเลย อืม เออไม่อยากให้เข้าบ้าน เออ
มันตัดสินใจคิดคิดไปแล้ว ว่าวันนี้กูต้องเอามึงแน่เพราะว่ามันมันมันน่ารอตั้งสามโมงร้านหมูนู่น
พอดีเราลากข่าวไปอ้าว ไอ้นี่มันมานั่งรอนี่ว่ะ
แล้วก็โทรมาสิบประสายแล้วไม่รับ
ลูกสาวไม่รู้ว่ามันไปเปิดประตูทำไมไม่รู้

ถึงก็ล็อกคอปั๊บยิงโป๊ะโป๊ะเดียวก็เรียบร้อย
ลูกสาวกองอยู่นั่น แล้วแล้วผมก็ได้ยินโป๊ะ

มึงยิงลูกกูด้วย
เปียกเป๊ะไป

นายสมใจก็บอกว่า เมื่อเช้านี้ทางญาติฝั่งคนก่อเหตุมา
คนเสียชีวิตไปแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องแล้วกันไปที่เหลือก็ว่ากันไป
คนก่อเหตุก็เสียชีวิตอะเรื่องมันก็ดำเนินคดีอะไรใครไม่ได้อยู่แล้วอะ
คือจะว่ากันไปมันก็เป็นการกระทำของคนก่อเหตุนะนะคือญาติญาติเอง
เขาก็ไม่ได้อยากจะให้ทำแบบนี้ไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้
แล้วก็อยู่วัดเดียวกันใช่คนละสารานะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับทางฝั่ง
ญาติของคนก่อเหตุค่ะนะครับท่านผู้ชมครับอ่า
ญาติของนายมณัฐคนก่อเหตุเนี่ย เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าหลังจากนายมณัฐก่อเหตุยิงใส่ อดีตภรรยากับแม่ยายจนเขาตายแล้วเนี่ย
นะ ก็หนีไปอยู่ที่วัดเขาเต่านะจากตลาดนัดไปที่วัดเขาเต่า
แล้วก็ไปยิงตัวตายที่นั่นนะครับ น้องสาวของนายมณัฐบอกว่า
ตอนที่พี่ชายหนีไปอยู่ที่วัดเขาเต่าเนี่ยโทรมาหานะ บอกว่าอยู่ที่วัดเขาเต่า
น้องก็ตามมา มาถึงเห็นพี่ชายนั่งถือปืนอยู่ที่หน้าเจดี
กระดูกของพ่อกับแม่แล้วก็ญาติพี่น้องอ่า
เขาเก็บกระดูกกันไว้วัดนี้นะครับ อาการของพี่เนี่ยดูท่าทางไม่สู้ดีนัก
แล้วพี่ก็บอกว่าเพิ่งไปฆ่าเมียกับแม่ยายตายมาค่ะ
เดี๋ยวจะตายตามไปด้วย น้องสาวมากับสามีนะ
ก็เข้าไปนั่งประกบข้างเลย พยายามพูดปลอบให้กำลังใจ
บอกโอ้โหอย่าเลยนะคืออย่าให้ถึงขั้นแบบฆ่าตัวตายตามกันเลย
ทุกอย่างมันก็มีทางออกแก้ไขได้ยังไงก็กลับมา
เริ่มกันใหม่นะนั่งให้กำลังใจอยู่ราวสิบนาที
คือคงจะเกลี้ยกล่อมหวังให้ไปมอบตัว ลูกสาวก็มาด้วยนะ
ลูกสาวของนายมณัฐเนี่ยก็มาด้วยนะครับแต่นายมณัฐยังไงก็ไม่ฟังนะครับ
น้องสาวบอกว่าก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้มากกว่านั้น อืม
เพราะว่าพี่เนี่ยถือปืนไว้ด้วย แล้ว มันมีเหตุก็คือรถสายตรวจขับเข้ามาฮะ
อืม รถสายตรวจขับเข้ามาพอพี่เห็นรถตำรวจมา
ใช้ปืนจ่อขมับขวาแล้วก็ยิงตัวตายต่อหน้าต่อตาเลย
ตอนนั้นใช้เวลานานไหม คุยกัน ก็ สักประมาณ
เกือบสิบนาทีได้นะคะพูดคุยกัน แต่พอเขา
พอคนเริ่มมาเยอะแล้วก็มีมีรถ พวกสายสืบอะค่ะเข้ามา
เขาก็เลย ยิงตัวเองซึ่งเขาตอนนั้นเขาเขาดีดตัวออกจากเราไปแล้วอะค่ะ
ไปนั่งอีกที่หนึ่ง แล้วเขาก็เอาปืนจ่อหัวตัวเองตลอด
เขาบอกว่านั่นน่ะตำรวจมาแล้วก็เลยก็เลยหันไปดูบอกไม่ใช่หรอก
พอหันไปอีกทีเขาเขาจะเขาพยายามลั่นไกลตัวเอง
คว้าไม่ทันอยู่แล้วยังไงเขาก็ไม่มอบตัว เขาเขายอมตายเขา
มีแต่เขาพูดกับลูกเขาว่าพ่อขอโทษนะ
ขอโทษนะตลอดอะไรอย่างเงี้ย ลูกสาวก็อยู่ด้วย
มีพี่สาวของนายมณัฐนะครับตอนนี้เขาป่วยเป็นกระดูกทับเส้นประสาทด้วยนะ
ก็บอกกับทีมข่าวของเราฮะบอกทั้งน้ำตานะครับ
บอกว่านายมณัฐนี่โทรมาหานะ ก่อนที่จะตัดสินใจยิงตัวตาย
โทรมาบอกไม่อยากอยู่แล้วเครียดกับปัญหาเรื่องความรักที่แก้ไม่ได้สักที
เพราะว่าแม่ฝ่ายหญิงไม่อยากให้เจอกับลูกสาว ทางพี่บอกว่าก็พยายามบอกน้องให้ทำใจ
ก็ไปใช้ชีวิตใหม่ก็ได้นี่ก็หาคนใหม่แต่น้องไม่ยอมบอกว่ารักผู้หญิงคนนี้มาก
ทางครอบครัวได้ไปขอโทษ ครอบครัวของฝ่ายหญิงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ซึ่งทางครอบครัวฝ่ายหญิงบอกว่าก็เข้าใจดีนะทุกคนก็ยกโทษให้อภัย
เอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งสองครอบครัวก็อยู่ในภาวะแห่งความสูญเสีย
แล้วก็อยากให้เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนอื่นด้วย

เขาพูดตลอด เป็นปี เป็นปี แต่เราก็ ห้ามกับทุกคนพี่น้องห้ามกับทุกคน พูดมานาน ห้ามปราม
แต่เขาโทรมาลา พูดยังไงบ้าง เขาก็บอกกับพี่ละก่อนนะว่าถ้าชาติหน้า อะไรที่เขาทำไม่ดีกับพี่
อภัยให้ด้วยก็ได้แต่เรียกชื่ออย่างเดียวว่าอย่าทำอย่าทำมันบาปอย่าทำ
ยังไงก็ให้มอบตัวซะมันมีทางทางออกอะมันมีมันมีเอ่อ
มันมีเวลาที่เราต้องออกมาข้างนอกได้อะ ก็บอกว่าไม่ได้ ไม่ได้
เมียแกตายแล้วไง อืมทีมข่าวก็ไปคุยกับเพื่อนของนายมณัฐคนก่อเหตุนะคะ
เพื่อนคนนี้อยู่ในตลาดในวันเกิดเหตุเลยครับบอกว่าก่อนที่นายมณัฐจะไปก่อเหตุ
นั่งกินแตงโมอยู่กับเขานะแล้วก็นั่งกินแตงโมอยู่นิ่งไม่พูดไม่จ้า
ไม่อะไรเขาก็ไม่เห็นปืนนะสักพักนึงนายมณัฐก็เดินไปหาอดีตภรรยา
ไปห้านาทีเสียงปืนดังเลยอะค่ะครับ
เขาเคยพูดว่า ไอ้แม่ยายเขาจะติดต่อ จะติดต่อไอ้ผู้ชายอะไรให้ลูกสาวเขา
เขาก็ไม่ค่อยกินเส้นกันเท่าไหร่นะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปทำธุระปั๊บ เข้าไปประมาณห้านาทีก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ผมก็จะบอกอ้าวนัดเอาเขาแล้ว
เรื่องแบบนี้มันก็ไม่ได้เกิดแต่พวกวัยรุ่นอายุน้อยนะ
นี่ก็อายุห้าสิบกว่านะก็ยังเกิดเหตุจนได้นะครับ